พูดถึงสาวหน้าสวยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะโอ้โห
อาจจะไม่ใช่เมาส์ดิฉันอาจจะแบบว่าไม่ขนาดนั้นนะคะ
ก็จริงเขาจัดอันดับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากสาวไทยสิบเจ็ดคนนะคะ

เขาบอกว่าคนไทยสวยคมหวานน่ารักนะคะอันนี้ตามเว็บไซต์ที่เขาบอกค่ะ
ซึ่ง สิบเจ็ด คนที่ว่านะคะ เริ่มมาตั้งแต่คุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะ
ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ยายาอุรัสยา พลอยเชอร์มาน มิวนิษฐา
ก้าวสุภาษาราเอสเตอร์นะคะมิ้นท์ชะลิดา
เบลล่ารานีใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
คิมเบอรี่นะคะมุกดานารินลักษณ์นะคะนางเอกช่องเจ็ดนะคะนางเอกใหม่ค่ะ
ออมสุชาค่ะลิซ่านะคะมโนบาหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงนั่นเองค่ะ

รวมไปถึงวีนาปวีนาซิงนะคะนี่รองอันดับ
โดยมีคู่แข่งจากฝั่งทั่วโลกอีกเพียบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งฮอลลีวูดนะคะ

เทลเลอร์สวิฟสกาเลตโจฮันสันค่ะ

ฟ่านปิงปิงทิฟฟานี่เกิลเจเนอเรชั่น

โดยจะคัดนะคะผู้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายนะคะ

ชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริงนะฮะ

แล้วก็เรื่องของสิบเจ็ดคนเนี่ยคือ
คือสวยทุกคนจริงที่มีรายชื่อติดเข้าไปนะคะ

แม้ว่าจะยังไม่ได้รู้นะว่าใครจะติดอันดับเท่าไ

ระดับโลกนี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ